คุณผู้ชมค่ะมาเริ่มกันที่เรื่องน่ายินดีเช้านี้กันหน่อยกับงานอุปสมบทของพระเจมส์จิค่ะนะคะ
บอกเลยว่าโอ้โหงานเป็นไปด้วยความเรียบง่ายอบอุ่นมีเพื่อนพ้องครอบครัวแล้วก็คนสนิทในวงการบันเทิงค่ะ
เริ่มต้นด้วยเรื่องราวที่น่ายินดีเลยค่ะไปกันที่วัดบวรนิเวศวิหารนะคะเพื่อทดแทนบุญคุณคุณพ่อคุณแม่
จีรายุเขาตั้งใจบวชค่ะมีคนในครอบครัวนะพ่อแม่ผู้ใหญ่ในวงการที่เคารพ
รวมไปถึงเพื่อนสนิทในวงการบันเทิงค่ะ
อาทิคุณเกรทวรินทรพี่เป๊กเปรมมณัฐนะคะ

เห็นคนคลิปผมให้ไหมพระบอย

ก็เป็นเรื่องน่ายินดีเช้านี้จากภาพที่สังเกตนะ
สดใสกันมากเลยค่ะทั้งครอบครัวเลยแล้วก็
ช่วงสายก็มีคนเริ่มทยอยเดินทางกันมาด้วยนะ

ก็มาด้วยนะคะรวมไปถึงแฟนสาว
นะคะพี่เป๊กเปรมก็มานะคะสีหน้าสีตาเนี่ย

นั่งข้างเต้ยเลย คุณตู่ปิยวดีมาด้วยค่ะพี่ก้องปิยะก็มาด้วยนะคะ
ฉายาทางธรรมของ นาคเจมส์นะคะชื่อว่าอายุวัฒโกนั่นเองนะคะ
จากเจมส์ค่ะก็ยังมีอีกหนึ่งคนบันเทิงที่ถือเลิกดีวันนี้เข้าพิธีอุปสมบทเช่นกันนะคะ
ก็คือนี่เขื่อนพัทรดันัยหรือว่าเขื่อนเคโอติกค่ะ
เข้าพิธีอุปสมบทที่วัดโพทองนะคะมีครอบครัวแล้วก็เพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิง
มาร่วมพิธีอย่างอบอุ่นเช่นเดียวกันค่ะก็ต้องขอร่วมอนุโมทนาบุญกับพระเจมส์และพระเขื่อนด้วยนะคะ

ช่วงบ่ายก็รับพรกรี๊ดกันดีเหมือนกัน

สาธุเก้าเก้าหรือเปล่าไม่ใช่